คุณผู้ชมมาตามความคืบหน้าเรื่องนี้หน่อยค่ะ
ที่เมื่อวานนี้เราเล่าไปที่นครราชศรีมา
ที่คุณป้าสกุลอายุห้าสิบเก้า
ถูกแก๊งที่อ้างตัวว่าเป็นพระทุดงค่ะ

ห้ามเปิดพานนะเขาก็นึกว่าทรัพย์สินยังอยู่ในพาน

แต่ปัญหาคือป้าเขาบอกว่าจำอะไรไม่ได้เลยนะคะ
จำรถของคนร้ายก็ไม่ได้
หน้าตาของคนร้ายก็ไม่คุ้นจำไม่ได้
แต่มีภาพจากกล้องวงจรปิด

กระบะสีขาวเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะ
ก็เลยสงสัยว่านี่นี่คันนี้ค่ะ อันนี้ใช่ไหม
สงสัยว่ามันใช่ไหม
มันใช่รถกระบะของแก๊งมิจฉาชีพแก๊งนี้ไหม
เป็นภาพกล้องวงจรปิดจากบ้านของนางเพียรแซ่ลี

อยู่ปากทางเข้าหมู่บ้านหนองแวง
จับภาพรถเข้าออกหมู่บ้านได้นะคะ
ก็คือตั้งแต่วันที่เก้าถึงสิบสองธันวาคม

มาสด้าสี่ประตูสีขาว
วิ่งเข้าออกหมู่บ้านผิดปกติ

ก็เลยสงสัยว่าใช่ไหม
ที่ไปหลอกคุณป้าสกุลวัย
ห้าสิบเก้าหลอกเอาเงินหลอกทรัพย์สินไปอ้างว่าเป็นพระทุดงอะค่ะ
ก็เลยเอาคลิปภาพนี้ให้คุณป้าดู
คุณป้าช่วยดูหน่อยจำได้ไหม
รถคันนี้หรือเปล่าที่เป็นแก๊งคนร้าย
คุณป้าบอกว่าไม่แน่ใจค่ะ

แต่หลานชายอายุแค่เก้าขวบนะคะ ครับ
อยู่หน้าบ้านในวันแรกที่แก๊งคนร้ายทำทีไปขอซื้อมะเขือค่ะ
เด็กเก้าขวบบอกจำได้
ที่ว่ามีผัวเมียมาขอซื้อผักที่บ้าน ใช่

ใช่ค่ะแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าใช่ไหมนะคะ
หรือว่าถ้าท่านเป็นเจ้าของกระบะคันนี้

เดี๋ยวให้ตำรวจขยายผลให้เพิ่มนะคะ
แต่ว่าเรื่องของป้าสกุลเนี่ยค่ะ
นิดนึงว่าถูกหลอกอะไรบ้างนะคะ

สร้อยคอทองคำน้ำหนักสองบาทหนึ่งเส้นนะคะ
พระเครื่องหลวงพ่อคูณเลี่ยมกรอบทองคำ
น้ำหนักหนึ่งสลึงอีกหนึ่งองค์นะคะ
รวมแล้วประมาณหนึ่งแสนบาทได้นะคะ
ไปร้องทุกข์เพื่อที่จะดำเนินคดีกับคนร้ายนะคะ
ก็คุณป้าสกุลบอกว่าก็ต้องตามตัวคนร้ายให้ได้

แต่ปัญหาก็คือมันไม่ได้มีหลักฐานอะไรชัด
ก็เริ่มจากกระบะคันนี้สองผัวเมียมาซื้อผักที่บ้านป้า
แล้วก็คุยเรื่องเหรียญห้าที่มีตราครุฑ
บอกว่าพระทุดงเนี่ยให้เลขมาโอ้โหถ้าป้าอยากถูกนะ

เข้าไปในพื้นที่ป่าเดินเข้าไปจากข้างถนน
ไปกิโลเมตรกว่านะ
แล้วก็ทำพิธงพิธีวันรุ่งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
พระรูปนั้นพระทุดงก็บอก
แล้วเนี่ยจุดนี้คือจุดที่พาเข้าไปทำพิธี

แล้วก็ไปหลอกว่าถ้าอยากได้โชคได้ลาบเยอะก็ต้องเอาทรัพย์สินใส่พานเยอะ
ไปกันสี่ห้าคนใส่เงินสดไปห้าหมื่น
สร้อยอีกสองบาทพระเลี่ยมทองอีกองค์หนึ่งหลวงพ่อคูณ
แล้วพระก็บอกเดี๋ยวต้องไปถวายเพลงพระที่วัดแถวนี้ด้วย
เดี๋ยวขับรถตามตามกันไปเดี๋ยวพระเนี่ยจะไปกับผัวเมียคู่นี้
ป้าก็ไปรถของป้าคันหนึ่งเลยแต่ว่าขันครูเนี่ยที่เอาผ้าขาวครอบเอาไว้เนี่ย
สินอยู่ในนี้แหละมีเลขเด็ดเขียนไว้ให้แล้วด้วย
ป้ากลับไปเปิดที่บ้านนะ ค่ะป้าก็เลยไม่เปิดป้าก็ไปรอที่วัด
ไม่มาสักที ไม่มาโทรศัพท์ไปหา ติดต่อไม่ได้เลยค่ะ
ปิดเครื่องหนี ติดต่อไม่ได้แล้วพอมาเปิดพานอ้าวทรัพย์สินที่ใส่ในพานก็หายไปหมดแล้วค่ะ

เถอะเอาจริง พรุ่งนี้รู้คุณเขียนมาสอนพรุ่งนี้รู้
เลขอะไรนะเดี๋ยวขอดูอีกทีได้ไหม
ป่าชุมชนในพื้นที่ก็เปลี่ยวค่ะคุณผู้ชม
ก็ค่อนข้างจะน่ากลัวนี่คุณป้าดูภาพในกล้องวงจรปิดดูภาพรถกระบะนะตรงเนี้ยค่ะ คือต้องเดินจากถนนเข้าไปด้านในเป็นที่ลับตาคนเลยแหละ อืม
นี่นะคะ ทีมข่าวก็ขับรถ ลัดเลาะเข้าไปเป็นกิโลนะคะ แล้วก็ไปถึงวัดป่าด่านขุนทด ที่แก๊งต้มตุ๋นอ้างว่าเป็นพระธุดงค์นัดป้าสกุลนะคะแต่พอป้าไปแล้วไม่เจอแก๊งนี้อะค่ะ ครับ บอกไปถวายเพลพระกันที่นู่นนะแล้วไปรอเลยไปรอเลย ทีมข่าวก็ไป ที่วัดป่าแห่งนี้ก็จะเป็นป่ารกทึบนะคะด้านในพื้นที่ของวัดก็มีเนื้อที่

ชีวิตเป็นอะไรยังไงทักถูกหมด แก๊งมิจฉาชีพ น่าจะเหมือนกับมียาป้ายอะไรหรือเปล่าป้าก็ สงสัยแบบนี้นะทำไมเคลิ้มขนาดนั้นนะคะ ป้าบอกว่าแล้วทุกครั้งที่แก๊งเนี้ยเข้าใกล้ๆตัวป้า แตะตัวป้าลูบแขนป้าเนี่ยนะมันแปลกๆอะทำไมต้องมาแตะตัวมาลูบแขน ใช่ครับ อืมเพราะว่าจำอะไรไม่ได้เลย ครับ อ๋อมีงี้ด้วย ป้าบอกค่ะ แล้วทีนี้ดูลายมือจักหน่อยดูแม่พ่อลองแบลายมือดูดิ โอ้ยพ่อนี่
ตื่นเช้าขึ้นมาโหนพวงมาลัยทุกวันเลยนะว่างั้น เออตอนนี้แม่กำลังเลี้ยงสัตว์สีเท้าอยู่ใช่ไหมวะ ก็เองก็มันสงสัยมันมาสืบไว้ก่อนแล้วแม่ก็เลี้ยงจริงๆเลี้ยงงัวเพิ่งเอางัวเข้าเลี้ยงใหม่สมาชิกเป็นเด็กคนหนึ่งเพิ่งเข้ามาคนหนึ่งใช่ไหมนี่โยม กหลานน้อยก็ออกพอดีลูกสะใภ้ก็คลอดลูกใหม่ๆพอดีแต่ว่า